พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
มีกรณีผู้ชายคนหนึ่งข้ามถนนไป

แล้วก็ปลาหินใส่รถเก่งนะคะ
รถเก๋งคันดังกล่าวไปพุ่งชนเสาไฟฟ้า
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสกันไป
เหตุการณ์นี้นะคะชายคนที่ก่อเหตุ

แต่บอกว่าที่ก่อเหตุเป็นเพราะว่าถูกรถเก๋งคันนั้นขับปาดหน้า
แล้วก็ถูกตะโกนต่อว่าจนบันดาลโทษะ
ก็เลยก่อเหตุเราไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อนนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

อนุชายีมูดาอายุ ยี่สิบ ปี

ใส่กระจกรถเก๋งของนายจตุพรกันภัยอายุ ยี่สิบห้า ปี
ที่บริเวณบ้านสปัมมงคลวิทยาถนนเทพกษัตรีอำเภอเมืองภูเก็ต
รถเก๋งคันดังกล่าวก็เสียหลักค่ะ
อย่างที่เห็นก็คือพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าข้างทาง
คนที่อยู่ในรถก็คือนายจตุพรพร้อมภรรยาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็มีเด็กอายุหนึ่งขวบด้วยเป็นลูกชาย
แต่ว่าลูกชายที่อายุหนึ่งขวบนั้นปลอดภัย
จากนั้นนายวัฒนาถิ่นเกาะแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ ห้า
นำตัวนายอนุชาพร้อมแฟนสาวเข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ต
นายอนุชาให้ปากคำว่าถูกคู่กรณีขับรถปาดหน้า
แล้วก็ถูกต่อว่าจนตัวเองบันดาลโทษะก็เลยลงมือก่อเหตุนี้
นายอนุชาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์มาจากเกาะแก้วซอย สิบหก
มุ่งหน้าเข้าเมืองภูเก็ตแฟนสาวก็นั่งซ้อนท้ายนะคะ
พอไปถึงจุดกลับรถหน้าโรงเรียนบ้านสปำ
มีรถเก๋งขับปาดหน้าก็เลยพยายามขี่รถจักรยานยนต์ติดตาม
เพื่อสอบถามและต่อว่าแต่คนขับไม่ยอมหยุดรถ
แล้วก็พยายามขับปาดหน้าไปมาค่ะแล้วก็มีการตะโกนต่อว่ากันด้วย
พอรถคันดังกล่าวไปกลับรถที่หน้าหมวดการทางภูเก็ต
ตัวเองก็เลยตัดสินใจหยิบก้อนหินริมถนนแล้วก็วิ่งข้ามไปเลยนะคะ
ดักรอที่เกาะกลางถนนพอรถของนายจตุพรขับผ่าน
ปาก้อนหินใส่อย่างแรงเลยค่ะจนทำให้รถเสียหลักดังกล่าว
หลังเกิดเหตุก็บอกว่ารู้สึกตกใจนะคะ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปตั้งหลัก

เมื่อเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะตำรวจได้นำตัวนายอนุชาไปแถลงข่าวการจับกุมแล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและทำให้เสียทรัพย์สินค่ะ